มาดูอีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมการเสียชีวิตของสาวประเภทสองถูกฆ่าแล้วก็ศพไปหมกบ้าน ที่สุรินทร์นะ ครับ
เพื่อนชายคนสนิทซึ่งเป็นชาวลิทัวเนียก็ตกเป็นผู้ต้องหาแต่เขาก็ให้การผ่านล่ามว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนทำ
แต่สงสัยว่ามีผู้ชายคนนึงซึ่งก็ไปมาหาสู่กันกับสาวประเภทสองคนนี้
รวมทั้งพูดไปถึงแม่ของผู้ตายว่าชอบทะเลาะกับผู้ตายก็เลยสงสัยว่าแม่หรือเปล่า
เป็นคนที่ก่อเหตุ ซัดทอดไปถึงแม่ของผู้ตายแม่ต้องออกมายืนยันเลยนะฮะ
เอาเรื่องนี้คุณผู้ชมมาฟังกันแบบนี้นะฮะการเสียชีวิตของสาวประเภทสองคนนี้ที่ชื่อว่าเจเจเนี่ย
ตำรวจเนี่ยนะฮะเขาเอาผู้ต้องสงสัยก่อนแล้วกันนะฮะก็คือเป็นชายชาวลิโทเนีย นะฮะ
ชื่อว่ามาบริอูสเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทำประวัตินะฮะ
ซึ่งท่าทีของเขาเขาไม่ได้เครียดเลยนะเขาก็ไม่ได้วิตกกังวลเขาก็ทำตัวปกติอะไรของเขาไปนะฮะ
ทางด้านของแม่ของเจเจก็คือแม่ของผู้ตายชื่อว่านางวันดีก็เดินทางไปที่โรงพักด้วยที่อำเภอปราศาสตร์
เพราะว่าอยากจะเห็นหน้าคนร้ายแล้วก็ทวงทรัพย์สินของลูกสาวก็คือเป็นสาวประเภทสองคืนมาด้วย
อีกทั้งก็ไปถามว่าเอ๊ะเงินในบัญชีของลูกฉันเป็นแสนหายไปไหน
แต่ตำรวจเองก็ไม่ยอมให้ทั้งคู่ได้มีการเผชิญหน้ากันอันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เกาะติดทางด้านของแม่ของผู้ตาย
ขณะที่มาริอุสเนี่ยให้สัมภาษณ์ แต่ว่าเขาพูดไทยไม่ได้นะฮะก็พูดผ่านล่ามกันไป
ยืนยันผมไม่ได้เป็นคนก่อเหตุผมไม่ได้ฆ่าเจเจ
จริงเขามีกำหนดเดินทางกลับประเทศแล้วแต่ว่าผู้ตายบอกให้รอก่อน
ก็เลยตอนแรกกะไปนัดกันอยู่พัทยาก็จะไป
ตำรวจถามว่าเอาแล้วคราบเลือดที่เสื้อคุณมันมาได้ยังไง
บอกว่าอ๋อเลือดกำดาวผมมันออกมามันไหลออกมาก็เลยเป็นคราบเลือด
คราบเลือดที่ขาซึ่งแม่ผู้ตายเห็นเหมือนกัน
ก็เป็นแผลที่เกิดจากการเกาเขาว่าอย่างนั้น
เขาเก่าเขามีเลือดกำดาวก็เลยมีคราบเลือดติดที่เสื้อผ้า
ตัวเขาเนี่ยซัดทอดว่าเขาสงสัยผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายแก่
เพราะเจเจเนี่ยชอบไปมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้
นอกจากนี้มาริอุสยังบอกว่าผู้ตายชอบทะเลาะกับแม่
แม่เหมือนเป็นการซัดไปทางว่าเอ๊ะแม่เป็นคนทำหรือเปล่า
โยนให้แม่ แม่ฆ่าลูกตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แม่ยืนยันเลยว่าฉันไม่ได้ฆ่าลูกฉันจะฆ่าลูกฉันได้ยังไง
บ้านเอ่ยที่ดินเอ่ยลูกคนนี้ก็ซื้อให้ฉันเองทั้งหมดเลย
พร้อมตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้ามาริอุสไม่ได้ฆ่า
แล้วเสื้อผ้าจะเปื้อนเลือดได้ยังไงอันนี้แม่ถามกลับ
รวมทั้งของเนี่ยเอาไปทำไมแล้วหนีไปพัทยาทำไมท่าน
ที่อยู่ที่สุรินทร์มันก็ไกลกันขนาดนั้น
แล้วจะไปนัดเจอพัทยาทำไม ก็สงสัยอยู่ อืม
เรื่องต้นตำรวจก็เลยต้องเตรียมที่จะใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มัดตัวผู้ก่อเหตุให้ได้เพราะว่ามาริอุสเองก็ยังคงปฏิเสธอยู่
โดยจะมีการรวบรวมหลักฐานและสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีนี้ไปถามน้องสาวผู้ตายชื่อว่าเจนบอกว่า
หลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำแม้ว่ามาริอูสเองจะปฏิเสธก็ตาม
แต่ว่าอยากจะให้เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อยากจะรู้พฤติกรรมพฤติการที่โหดเยี่ยมเนี่ย
ฆ่าพี่ทำไปได้ยังไงแล้วเขาทำยังไงบ้าง
ผู้สื่อข่าวของเราคุณแซคก็ได้พาแม่กับน้องสาวของเจเจ
ไปสำรวจภายในบ้านที่จุดเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วของเมื่อวาน
ระหว่างนั้นจู่คุณผู้ชมสักพักหนึ่งทุกคนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังจากชั้นสอง
โอ้นี่ไง เออเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ทุกคนทุกคนยืนฟังเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ทุกคนต้องรีบออกมาคือหน้าตาเริ่ม เลิกลักแล้วอะ
เสียงผู้ตายหรือเปล่า เฮ้ยเขามาบอกอะไรหรือเปล่า ครับ
ตกใจเพราะนักข่าวก็ได้ยินเหมือนกันช่างภาพก็ได้ยินเหมือนกันคุณผู้ชม
ก็ตกใจนะฮะเมื่อวานนี้ฮะทีมข่าวกับญาติก็เลยไปสำรวจในบ้านใหม่อีกทีนึง
พบว่าชั้นหนึ่งตามโซฟาตามพื้นบ้านเสื้อผ้าต่างม่านต่างบันได
ยังมีคราบเลือดอยู่นะเนี่ยยังมีเส้นผมผู้ตายอยู่นะ
พอขึ้นไปชั้นสองจุดที่มีเสียงวันก่อนก็ยังมีคราบเลือดอยู่
แล้วมีกลิ่นคาวเลือดคะคลุ้งไปทางบ้านนะครับ
ถามชาวบ้านบ้างไปถามชาวบ้านใกล้เคียงโอ้โหชาวบ้าน
ไม่มีใครเดินผ่านหน้าบ้านเลยไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะกลัว
เพราะกลัวเพราะว่าก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะฮะแต่แน่นอนนะฮะ
ก็มีเรื่องของความแบบบ้านเลขที่อะชาวบ้านก็เออมีคนเสียชีวิต
ก็เลยเอาบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดไปเสี่ยงโชคอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
ก็ไปตีรางวงรางวัลกันก็เพิ่งจะออกกันไปเหมือนกันนะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเลขกันไปแต่ว่าในเรื่องของคดีความ
มาริอุทพูดถึงเป็นใครก็ยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าหลักฐานมันก็ยัง
คงพุ่งเป้าไปที่มาริอูทว่าเป็นคนทำพฤติกรรมพฤติการเสื้อผ้าเปื้อนเลือดเอย
แล้วก็จะหนีไปพัทยาจะไปอะไรยังไงอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปแล้วกันนะครับ
เหตุการณ์ฆาตกรรมแบบนี้มันต้องมีแรงจูงใจมูลเหตุจูงใจในการฆ่า
อย่างถ้ามาริอูสซัดทอดไปที่แม่เนี่ยอะไรล่ะที่ทำให้แม่เนี่ยฆ่าลูกสาว